เจาะแจ๊ริมจอ โอ้ยช่วงเนี้ย อากาศดีดีนะคะ ดีที่ไม่ตายอะค่ะ โอ้โห เหมือนมีเพื่อนสนิทเป็นพระอาทิตย์พิชิตโลกยังไงอย่างนั้นเลย
แต่แหม่ใครที่เจออากาศร้อนๆลองคลายร้อนแบบฉบับสาวนุ้ยสุจิราดูสิคะ